หนึ่งอุบัติเหตุนะครับคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทางจนเขาเสียชีวิต
แต่ว่าที่สลดใจเพราะว่าช่วงที่เขาเสียชีวิต
คือเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งอีกแค่ครึ่งชั่วโมง

เขาเกิดวันที่สิบมกราคม
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุสลดจริงนะครับ
แล้วก็สภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบนี้
เพราะว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่แล้วก็เสียหลักมาชนต้นไม้

ก็ยังมีรอยเลือดของผู้เสียชีวิตอยู่เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนบางบอน๑ซอย๓
หรือว่าปากซอยกิ่งฟ้าเขตบางขุนเทียนกรุงเทพครับ

มีอุบัติเหตุคนขี่รถจักรยานยนต์ชนต้นไม้เสียชีวิตครับ
ตำรวจสนบางขุนเทียนรุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายชื่อว่านายชัยพรรอดบุญ

กรุงเทพมหานครของผู้ตายล้มอยู่
บริเวณต้นไม้ข้างทางมีรอยเลือดนะครับ
ตรวจดูเอกสารติดตัวพบบัตรประชาชน
ระบุว่าเกิดวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คุณ
ถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะ
เขาจะเข้าสู่วันเกิดของเขาแล้วนะฮะ
แล้วก็จะมีอายุ สามสิบเก้า ปีในวันนี้ครับ
ทีนี้นะฮะตำรวจก็ต้องไปสอบถาม
คนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
ไปสอบถามเพื่อนสนิทที่เจอผู้ชายคนนี้

ก็คือนางสาวอนุสราเชยเพชรอายุสิบสองปี
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้เสียชีวิตมาหาที่บ้าน
เพื่อมาเยี่ยมหลานเพื่อนที่ขาหัก

มาจากที่อื่นนะไม่ได้มาดื่มที่บ้านนี้
แต่ท่าทางก็ไม่ได้เมาอะไรนะครับ
และปกตินั้นนายชัยพรไม่ได้เป็นคนขี่รถเร็ว
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเธอก็ยังไม่อยากเชื่อว่า
นายชัยพรจะขี่รถเสียหลักล้มเอง
อยากจะขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็ใกล้เคียง
ว่ามีรถคันอื่นมาเฉียวชนก่อนหรือไม่ครับ

อยากขอดูกล้องใช่ใช่เราอยากขอดูว่าน้องเราเกิดอะไรขึ้นใช่
การณ์แบบนี้ไว้นิดนึงครับ ก็คือ อุบัติเหตุเนาะพี่มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดก็ อยากให้ขับรถด้วยความระมัดระวังเราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดเพราะอะไร แต่มันเกิดแล้ว ก็ อยากให้ขับรถด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงอะค่ะ ครับอืม อืม

นี่แหละครับซึ่งตำรวจก็ต้องเอาให้ชัดแหละนะคุณนะ
ต้องตรวจสอบหาภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อดูเหตุการณ์ให้แน่ชัดอีกครั้ง
และถึงจะสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
จนทำให้นายชัยพรนั้นเสียชีวิตนะครับ